กลับมาในช่วงนี้มาติดตามดราม่าของนักแสดงสาวใหม่ดาวิกากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรต้องมีดราม่ามาให้เราได้ติดตาม
อย่างช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูการของการรับปริญญา
หลายคนก็จับตามองว่าทำไมสาวใหม่ดาวิกาเรียนไม่จบสักที
ถึงขั้นที่มีการตั้งกระทู้ในเว็บดังว่า
เหตุใดนักแสดงสาวใหม่ถึงยังเรียนไม่จบสักทีกี่ปีแล้วล่ะ
งานนี้นะคะสาวใหม่เขาออกมาชี้แจงแบบขำแล้วก็บอกแบบไม่ซีเรียสว่า
เพราะเจ้าตัวเนี่ยทั้งเรียนทั้งทำงาน
ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาเข้าเรียนแบบคนทั่วไป
แต่ถึงยังไงนักแสดงสาวก็จะพยายามเรียนให้จบในปีหน้า

ก่อนจะย้ำว่าการศึกษาสำคัญสำหรับทุกคนอยู่แล้ว
จึงอยากจะทำให้สำเร็จค่ะ
ใหม่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยเรื่องนี้มาค่ะ
ว่าใหม่ทำงานแล้วใหม่ก็มีดอกไปด้วยค่ะ
ก็ทำงานไปแล้วก็เรียนไป
คือที่จริงเรียนจะจบให้ได้เนี่ยเพราะแม่อย่างเดียวเลยค่ะ

น่าจะจบปีหน้าเพราะเนี่ยเทอมสุดท้ายแล้ว

ซีเรียสเลยตลกมากหมายถึง

ใหม่ก็มีหน้าที่การงานที่ใหม่ต้องถามใจเราก็อยากจะจบแหละ

เพราะว่ากลัวจะถูกนำไปแอบอ้าง
หรือว่าถูกโพสต์ข้อความเสียหาย
โดยสาวใหม่ก็เลือกวิธีการป้องกัน
ด้วยการรีเซตรหัสใหม่บ่อยค่ะ

เราขอเธอทวิตเตอร์นี้อย่าเอาของเราไปเลย
กลัวสิถ้าได้ไปแล้วไปพิมพ์อะไรแบบ

Reset เลย reset password เลย อ่าจ

เพราะว่าถ้าหายไปเนี่ยเดี๋ยวเธอสร้างแอคเคาน์ใหม่

แต่ว่าเธอกลัวว่าถ้าเกิดว่าแฮ็กแล้ว
นำไปโพสต์หรือนำไปทำอะไรที่มันไม่ดี
แล้วจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตัวเธอมากกว่า
แต่เกิดเป็นดาวิกาก็น่าสงสารนะเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า